ถ้าจะพูดถึงพระปรีชาสามารถด้านการกีฬาของในหลวงรัชกาลที่
ต้องขออนุญาตพูดถึงเรือใบ เพราะเป็นกีฬาที่พระองค์สนพระราชหฤทัยมากนะคะ
ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พูดคุยกับชาวต่างชาติ
ที่เคยมีโอกาสใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
เคยเล่นระบายร่วมกับพระองค์นะคะ ติดตามจากคุณอรัชพรชลาดลค่ะ
คุณผู้ชมคะ ถ้าหากจะพูดถึงในแง่มุมของการกีฬา
เราเหล่าประสบกนิกรชาวไทยต่างทราบกันดีว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ทรงมีพระปรีชาสามารถและทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านของกีฬาเรือใบ
ทรงเรือใบได้แชมป์ในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่
วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่เราจะได้มาพูดคุยกับชาวต่างชาติคนหนึ่ง
ที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดพระองค์ท่าน และมีโอกาสได้ร่วมแล่นเรือใบกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
คุณปีเตอร์คัมมินส์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สันติภาพเกิดขึ้นที่บริษัทหรือวันที่เกิดขึ้น
และสันติภาพจริงเป็นสันติภาพที่เกิดขึ้น

และสันติภาพก็เกิดขึ้นกว่านี้
สันติภาพที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร
สันติภาพที่เกิดขึ้นกว่านี้
สันติภาพที่เกิดขึ้นกว่านี้
รู้สึกสอนงานเก่าที่ดิฉัน
เป็นนักเรือที่ดีมาก

สนใจว่าทำไมฉันมาไทยแลนด์ What was the difference between my own country?
ว่าคุณจะเหลือไหนในหัวหน้าที่สุดอัสเทียส
เรามีหลายความคุยเกี่ยวกับไม่ใช่
เราได้คุยคุยกันเรื่อยมีผ่านที่หลายกลางแต่เป็นการกันหลายอย่าง
First impression about our king? หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จากนี้ก็เป็นแสดง
ข้อมูลลูกเล่นรู้จักโอเคดิงกี้ไหนหรอ

นื่นของความเป็นเป็น

เกี่ยวง่ายง่าย
แต่ให้ชาวตายหนึ่ง

และมีคนสมบัติที่ชีวิตมนาฬิกา
อันนี้มีรู้สึกว่าอนาคลชะเล
สถานที่สุดคุณจะทำอะไรหรืออยากบอกอะไรให้พระเจ้า
คุณคิดว่าอะไร
พวกเราจะทำสักบันดาลัยคือพวกพระเจ้าของพระเจ้า
หลายคนซ่วนทราบ

กระเทศกันอยู่ที่นี่
เขาเป็นฝ่ายที่สร้างกลุ่มของกลุ่มนี้

อ่อนนี้คริเนียนเป็นภาพธนาประมาณรุ่นสุดของกลุ่มด้วย